ไปดูความคืบหน้านะครับคดีที่รถพยาบาลขับขนยาบ้า
หนีข้ามจังหวัดอะตำรวจนะครับพบตัวการใหญ่แล้วนะ
ตัวการใหญ่ในขบวนการขนยาเสพติดในครั้งนี้
ส่วนสามีภรรยาเนี่ยนะฮะที่ขับรถหนีเนี่ยออกหมายจับนะออกหมายจับวันนี้แหละ
พลตำรวจโทจิลพัฒน์ภูมิจิตรครับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
แถลงผลการจับกลุ่มกลุ่มผู้ต้องหานะครับ
ที่ใช้รถพยาบาลขนยาเสพติดหนีข้ามจังหวัด
แล้วก็ยึดของกลางนะครับยาบ้า สองล้านสองแสนห้าหมื่น เมตรนะฮะ
ที่ อยู่ในรถที่ใช้ก่อเหตุสองคัน
ก็คือรถพยาบาลแล้วก็มีรถตู้ทึบ
รถกระบะตู้ทึบที่ใช้นำทางนะครับ
คือนายสมพงศ์อายุ ยี่สิบสาม ปี และนายพิทวัฒน์อายุ ยี่สิบสาม ปี
เป็นคนขับรถตู้ที่นำทางนะฮะรถกระบะตู้ทึบนะครับ
ส่วนนายจิรายุทธ์หรือว่าโด่แล้วก็นางสาวทิพพวันหรือว่าทิพย์
ที่เป็นสามีภรรยาเป็นสามีภรรยากันแล้วก็ขับรถพยาบาลหนีนะ
รวมทั้งนายชานรงค์หรือว่าไอซ์
คนที่ขับรถกระบะกู้ภัยมารับสามีภรรยาหนีอีกทีนะ
ที่ย่านคลองสามวาอยู่ระหว่างการติดตามจับกลุ่ม
แล้วก็รวบรวมหลักฐานขอสารออกหมายจับทั้งสามคนในวันนี้แหละนะครับ

แล้วจะดำเนินคดีในข้อหาร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภท
ยาบ้าหรือเม็ดแอมเฟตามีนนะครับไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมาย
ส่วนในไอซ์เนี่ยอยู่ระหว่างพิจารณาข้อหาว่า
จะเข้าข่ายให้การสนับสนุนหรือไม่
ล่าสุดครับตำรวจไปพบรถกระบะกู้ภัยที่ในไอซ์เนี่ยนะ
พาสามีภรรยาหนีน่ะนี่ครับคันนี้ ฮะคันนี้นะครับ นี่ค่ะ

จราเข้น้อยอยู่ในกรุงเทพมหานครนี่แหละครับ
ชาวบ้านให้ข้อมูลบอกว่าเห็นนะ
แต่เห็นแค่ผู้ชายสองคนลงจากรถแล้วข้ามสะพานไป

พฤติการของกลุ่มผู้ต้องหากลุ่มนี้ก่อเหตุมาแล้วหลายครั้งครับ
รับขนยาบ้าจากชายแดนภาคอีสานนะฮะมาส่งแล้วก็มาจำหน่ายในพื้นที่ภาคกลาง
โดยเฉพาะกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยได้ค่าจ้างในครั้งละ หนึ่งถึงสามแสนบาทนะครับ
วันเกิดเหตุนายจีรายุทธ์กับนางสาวทิพพวันเนี่ยนะ
ขับรถพยาบาลจากกรุงเทพมหานครไปรับยาบ้าที่จังหวัดเลย
โดยรถกระบะตู้ทึบนำทางกลับเข้ากรุงเทพมหานครโดยมียาบ้าซุกซ่อนอยู่
จากนั้นน่ะก็จะมีคนมารับไปอีกทอดหนึ่งส่วนในทุนที่สั่งการสามีภรรยาคู่นี้
ตำรวจมีข้อมูลแล้วอยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานและจะตรวจสอบเส้นทางการเงินครับ
นี่เป็นภาพนะฮะจังหวะที่หนีหัวซุกหัวสุนมาตอนนั้น
วันนี้ตำรวจนะครับเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องใครบ้างล่ะกระทรวงสาธารณสุข
สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติหรือว่าสพชนะครับ
แล้วก็ท่านผู้ประคับการเก้าจังหวัดในพื้นที่ภูทรภาคหนึ่ง
มูลนิธิกู้ภัยเก้าจังหวัดหารือครับ
จัดระเบียบรถพยาบาลฉุกเฉินและรถกู้ภัยกัน
เนื่องจากนะครับยังมีบางส่วนไม่เข้าระบบ
ยังไม่ขึ้นทะเบียนทำให้ไม่สามารถดูแลได้ครับ
แล้วก็ตำรวจเดี๋ยวจะเป็นตัวตัวกลางนะในการทำงานให้สอดคล้องกันฮะ
เป็นลักษณะการติดตามอย่างกระชั้นชิดแล้วก็ บางครั้งเนี่ย
การที่เขามีสัญญาณไซเลนเนี่ยเขาแหวกไปได้ เขาแหวกไปได้ก่อน
เขาแหวกไปได้ก่อนไฟดงไฟแดงอะไรที่ผ่าหมดนะครับ
ก็เป็นช่วงจังหวะที่ต่อเนื่องกันเมื่อเขาหลบเข้าไปในช่องทาง
เส้นทางสายรองสายย่อยแล้วเนี่ยก็มีเวลาที่สามารถยกของหลบซ่อนนะครับ
แล้วเอารถไปหลบซ่อนฝ่ายกระทรวงสาธารณสุขที่เขาดูแลเรื่อง รถ พยาบาล นะครับ
แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งคือรถกู้ชีพนะครับอีกส่วนหนึ่งก็รถอาสาสมัครที่ช่วยเหลืออ่า
เก็บศพนี้ก็ต้องมาดูว่า ในส่วนของรถพยาบาลฉุกเฉินเนี่ย
ที่กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขาขึ้นบัญชีไว้เนี่ยมีกี่คันมีทะเบียนอะไรบ้าง
ใครเป็นคนขับก็คงไล่ไปทีละส่วนนะฮะ เนี่ยค่ะก็คงเป็นประเด็นที่ต้องดูกันให้ดีๆเลยค่ะ
เพราะว่ารถแบบนี้ก็ถือว่าเป็นรถสาธารณประโยชน์แต่ครั้งนี้เอารถแบบนี้มาใช้ขนยาเสพติด
วิ่งเดี๋ยวนี้พอเราได้ยินเสียงไซเลนใช่ไหมแหวกเลย คือทุกคนเปิดทางให้หมดเลย
นะคะ ก็อย่างที่ท่านว่านะคะ ฮะ